ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบหาสาเหตุกันอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแน่นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอาโนดูบูสอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะฮะ
เคยเป็นอดีตผู้สื่อข่าวส่วนปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวประจำสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ กู้ภัยก็เข้ามาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นสถานีรถไฟฟ้าด้วยผู้คนก็พลุกพลาดทีเดียวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตำรวจสนยานาวามาตรวจสอบชนะสูตรศพนะครับพบว่าในตัวผู้ตายมีเอกสารหนังสือเดินทางติดตัวอยู่ก็
เก็บไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะได้สอบถามทางภรรยาที่เป็นคนไทย
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นก่อนที่จะมาเกิดเหตุตรงนี้
แล้วก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบพื้นที่
จะได้ดูว่าก่อนเกิดเหตุมันเป็นอะไรยังไงบ้าง
พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับ
พบว่าก่อนที่จะเสียชีวิตผู้ตายนั่งวินจักรยานยนต์รับจ้าง
หลังจากนั้นก็เดินวนไปวนมาแล้วก็เดินขึ้นไปซื้อตั๋ว
บนชาญชาลาชั้นสามภาพจากวงจรปิดจับภาพตอนที่ผู้ตาย
เดินอยู่ที่ริมระเบียงได้อย่างชัดเจน เดินอยู่ริมระเบียงชั้น๓
หลังจากซื้อตัว เดินอยู่สักห้านาทีฮะ ก็ตกลงมา
แล้วศีรษะก็กระแทกพื้นเสียชีวิตนะครับคือตอนที่ตกลงมา
แถวนั้นบอกเสียงดังโอ้โหสนั่นอะ คือคนหันไปดูก็ตกตะลึงกันเลยนะครับ
แล้วตำรวจก็มาตรวจสอบนี่แหละทีเนี้ยต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าตกลง
เป็นการพลัดตกลงมา หรือว่าตั้งใจอะไรยังไงนะครับ ค่ะ